กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามข่าวด่วนเป็นบรรยากาศ
เหตุการณ์สำคัญสดที่บ้านกกอกนะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ

ค่ะในตอนนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหาร
รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนมากนะคะ
กำลังลงมาพื้นที่เพื่อที่จะมาตรวจสอบนะคะ
กรณีการก่อสร้างปู่ปาริจิตนาคาราช
ซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างของบ้านนายชัยพลวิพา
ว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็อยู่ระหว่างการให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจนะคะ
ที่มีการเข้ามาในวันนี้ค่ะ
โดยผู้ที่เข้ามาในวันนี้นะคะ
ก็จะ นำโดยนายพรพิรมอุระแสงนะคะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะคะ
หรือที่เรียกกันว่ามหสองนะคะ
มีการลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดที่สร้างวังพญานาค

ซึ่งวันนี้ทราบมาว่ามีการจะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ข้อหาก็คือฐานลุกที่ป่าสงวนโดยใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์
แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสื่อมเสียสภาพของป่าสงวนนะคะ
ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชมัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
วางโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปีนะคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามเข้าไปให้ใกล้
ที่ความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ประดิษฐ์ตาท่านไม่เห็น

เมื่อก่อนตรงนี้เป็นลานมันนะครับ

โดยที่ผมก็ไม่อยากไม่อยากจะรับเฉยอะ
ผมก็เลยได้เงินท่านไปก้อนหนึ่ง
ขอนำชี้ ขอนำชี้ชี้ชี้เขตชี้อะไรลุงพลช่วยนำชี้เขตชี้อะไรหน่อยว่ามันตรงไหน
กำลังให้ทางด้านของลุงพลนะคะนำชี้พื้นที่ที่มีการก่อสร้าง
ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ตั้งแต่บ้างนะคะ
โดยวันนี้ค่ะทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสุริยานกกรีกำแหงนะคะ
ท่านสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรกกตูมก็ร่วมในการตรวจสอบพื้นที่ในวันนี้ด้วยนะคะ ลำคอไปลำคอสาร
จังหวัดนี่แหละ ได้มาทำฝ่ายชะลอน้ำความกว้าง สิบสอง เมตร นะครับ เพื่อจะชะลอชะลอน้ำ
แล้วที่ที่ท่านอนุเคราะห์ให้ผมเนี่ยก็ยาวมานี่ ยาวเลาะไปนี่เลยครับ
ไปถึงมุมนู้นถึงคอสะพานนู้นเลยครับมา
กำลังมีความพยายามที่จะให้ชี้ที่บริเวณพญานาคนะคะ ปู่
ปาริจิตนาคาราชนะคะ ครับครับ ก็พื้นที่ใช่ไหมครับ
อันนี้คุยเราคุยเรื่องพื้นที่ใช่ไหมครับอ่า ลุงพลเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย
ให้ลุงพลไปไปเจ้าที่พาไปรอที่สพ ได้ได้ครับ
เคนะครับโอเคครับเชิญเชิญเจ้าที่ช่วยช่วย เชิญตัวไปให้